คุณผู้ชมคะวันนี้สภาวิศวกรได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ
เหตุการณ์ท่อส่งก๊าซธรรมชาติของปตทระเบิดในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ
เหตุการณ์นี้เสียชีวิตสามศพและจำนวนผู้บาดเจ็บก็เพิ่มมากขึ้นด้วย
เมื่อวานเราบอกไปว่าห้าสิบนะคะวันนี้หกสิบกว่าคนเลยนะคะที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยค่ะ
คือเบื้องต้นจากการตรวจสอบคาดว่าสาเหตุก็คือเกิดจากความเสื่อมของท่อส่งก๊าซด้วยนะคะ
และเกิดจากปัจจัยภายนอกที่ไปกระตุ้นทำให้เกิดการระเบิด
เมื่อวานนี้ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหคนบาดเจ็บจำนวนมากจริงค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในพื้นที่หมู่เก้าตำบลเปรงอำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
แรงระเบิดเนี่ยนะคะทำให้บ้านเรือนประชาชนโรงเรียนเปรงวิสุทธาธิบดี
และสพเปรงที่อยู่ใกล้ได้รับความเสียหาย
วันนี้การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย
ส่งเจ้าหน้าที่ไปซ่อมแซมสายส่งไฟฟ้าแรงสูงขนาด สองร้อยสามสิบ กิโลโวลต์
ความสูง สี่สิบห้า เมตรนะคะ เพราะว่าเสาไฟก็ได้รับความเสียหายครับ
คือสายขาดตกลงมากองกับพื้นนะคะก็ต้องไปซ่อมแซมนะคะ

ส่วนปตทค่ะเจ้าของท่อส่งก๊าซธรรมชาติ
ก็นำรถแบ็คโฮลไปปรับหน้าดินที่จุดเกิดเหตุ
แรงระเบิดทำให้ท่อก๊าซขนาด สามสิบหก นิ้ว
จากที่อยู่ใต้ดินนะคะคุณผู้ชมโผล่ขึ้นมาเหนือพื้น
แล้วก็เป็นหลุมลึกเลยนะคะบริเวณนั้น
สภาวิศวกรพร้อมด้วยทางกระทรวงพลังงาน
กรมทางหลวงชนบทกระทรวงมหาดไทย
กรมโยธาธิการและผังเมืองก็ลงพื้นที่ไปด้วยนะคะ
หลักก็คือจะต้องหาสาเหตุที่แท้จริง

ศาสตราจารย์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นายกสภาวิศวกร

บอกว่าโดยทั่วไปเนี่ยนะคะท่อส่งก๊าซธรรมชาติ
ทั้งในแนวทางรถไฟถนนและสายส่งกระแสไฟฟ้าแรงสูง
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุทางปตท.
ฝังท่อส่งก๊าซธรรมชาติขนาดสามสิบหกนิ้ว
ความหนา หนึ่งจุดห้า เซนติเมตร
ลึกลงไปใต้ดินประมาณสี่เมตรแบบนี้นะคะ
คือลอดใต้ถนนรัตนโกสินทร์สองร้อยไปตามแนวเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงอะค่ะ
ด้วยระยะทางของการวางท่อส่งก๊าซเนี่ยหลายร้อยกิโลเมตรคือจากจังหวัดระยอง
ไปถึงอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรียุธยา
ก็ต้องใช้แรงดันสูงเพื่อส่งก๊าซ
ทีนี้ค่ะพอมันเกิดระเบิดขึ้นเนี่ยความเสียหายมันเลยเยอะ
ครับมันเลยความเสียหายแผ่ไปเป็นวงกว้างมาก
๊าซธรรมชาติจะมีส่วนผสมของมีเทนและก๊าซชนิดอื่นนะคะ
มีเทนเนี่ยจะมีสถานะคือเบากว่าอากาศสามารถลอยสะสมอยู่ในอากาศได้
ก็เลยคาดว่าหลังท่อก๊าซระเบิดมีวัสดุหรือดินที่เกิดจากแรงระเบิด
กระทบกับสายไฟฟ้าแรงสูงค่ะมันก็เลยเกิดประกายไฟค่ะ
นี่คือสาเหตุค่ะไฟก็เลยลุกไหม้แล้วก็ลามไป
ตามสายส่งไฟฟ้าแรงสูงอะค่ะ
ท่อแก๊สเนี่ยทุกทุกท่านจินตนาการดูสิครับว่า
จะส่งจากชลบุรีเนี่ยไปถึงวังน้อยอยุธยาเนี่ย
แรงดันมันต้องสูงถูกไหมครับถ้างั้นไปไม่ได้ไกล
แรงดันถึง เจ็ดร้อย พี เอส ไอ เนี่ย เวลามันฉีกขาดมาแล้วเนี่ยนะครับ
มันก็ดันดินเนี่ยโป้งขึ้นมาเลยสูงขึ้นมาเลย
ทีนี้ดันดึงขึ้นไปข้างบนมีอะไรครับ สายสายไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ดินเนี่ยมันอาจจะไปแตะกับสายไฟฟ้านะครับทำให้เกิดประกายไฟ
ประกายไฟถูกไหมฮะ ทำให้เกิดประกายไฟ
ทีนี้ธรรมชาติของแก๊สธรรมชาติเนี่ยนะครับ เอ็น จี เนี่ย
มันมีส่วนผสมของมีเทนเยอะ เพราะงั้นแก๊สเนี่ยมันจะลอยสูง
อันนี้มันจะเลียพื้น แต่อันเนี้ยมันจะเบา พอเบาปั๊บ
มันไปสูงเร็วเลยนะครับเพราะงั้นแล้วเวลามัน spark
เกิดไฟขึ้นมาเมื่อติดไฟจะเห็นจะเห็นประกายไฟมันจะเป็นแนวดิ่ง
ตู้มเข้าไปเลยนะครับอันนี้คือข้อมูลเบื้องต้น คุณผู้ชมคะ
หลังจากเกิดเหตุเมื่อวานนี้มีการคาดการณ์สาเหตุเบื้องต้นว่า
อาจจะเป็นลักษณะที่ว่ามีคนงานก่อสร้างใช้รถแบ็คโฮล
ไปขุดดินบริเวณแนวท่อส่งก๊าซเหมือนกับว่าไปขุดดินโดยไม่ได้รับอนุญาต
แล้วก็ไปกระทบกับท่อจนเกิดประกายไฟแล้วเกิดระเบิดขึ้น
เมื่อวานคาดการณ์ไว้ว่าเป็นลักษณะแบบนี้วันนี้ก็เลยถามนายกสภาวิศวกร
ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงหรือเปล่าครับนายกสภาวิศวกรบอกว่าเรื่องนี้
ยังต้องตรวจสอบอย่างละเอียดนะคะเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุเกิดจากสองปัจจัยหลัก
คือความเสื่อมของท่อส่งก๊าซและปัจจัยภายนอกที่ไปกระตุ้นให้เกิดการระเบิดค่ะ
ก็เลยแนะนำว่าควรมีมาตรการป้องกันเพิ่มเติมนะคะก็คือต้องตรวจสอบคุณภาพท่อส่งก๊าซ
อย่างสม่ำเสมอติดตั้งป้ายเตือนทุกร้อยเมตร
และเชื่อมโยงข้อมูลการวางท่อก๊าซกับกรมทางหลวงกระทรวงมหาดไทย
และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยค่ะ กรณีนี้น่าสงสัยก็คือเมื่อลึกลงไปถึงสี่เมตรเนี่ย
นะครับอะไรทำให้ท่อฉีกขาดได้อายุของท่อไหม
เดี๋ยวปตทก็ต้องไปดูหรือมีการรบกวนไหมสังเกตนะครับว่าที่ตรงนี้
ดูเหมือนว่าเป็นที่เอกชนนะครับอาจจะมาใช้ในช่วงที่มีการทำถนนด้านหน้า
อันนี้ยังไม่มีใครบอกได้นะครับแต่สภาวิศวกรสิ่งที่เราต้องการก็คือ
เรื่องพวกนี้เป็นเรื่องความปลอดภัยสาธารณะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับวิศวกรรม
เพราะงั้นแล้วไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นเกิดไปแล้วต้องหาสาเหตุให้เจอ
เพราะว่าแนวท่อก๊าซมักจะใช้นะครับอยู่ในเรื่องของการสร้างกระแสไฟฟ้านะครับ
เข้าโรงไฟฟ้า และเดี๋ยวนี้นะครับ ตรงเนี้ยแต่ก่อนมันชนบทใช่ไหมครับ
แต่เดี๋ยวนี้ก็เมืองเมืองก็มากขึ้นมากขึ้นเพราะงั้นสภาวิศวกรแสดงความเป็นห่วงเป็นใย
เกี่ยวกับเรื่องมาตรฐานนะครับตั้งแต่เรื่องของการออกแบบ
วันนี้ผู้เชี่ยวชาญเราก็มาถามท่านได้ ตั้งแต่การดูแลรักษานะครับ
ไม่ใช่เมืองเข้ามานะครับแล้วทีนี้ไม่มีการ ระวัง
สภาวิศวกรก็แนะนำเพิ่มเติมนะคะให้ปตทเชื่อมโยงข้อมูลการวางท่อส่งก๊าซ
โครงสร้างผังเมืองร่วมกันเพื่อรองรับการขยายตัวของเมือง
และป้องกันไม่ให้เกิดเหตุลักษณะแบบนี้อีกรวมถึงต้องถอดบทเรียนค่ะ
เรื่องนี้เป็นกรณีศึกษาแก่ภาคอุตสาหกรรมในพื้นที่อื่นทั่วประเทศด้วยนะคะ ครับ
ดูการช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนนะครับได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะครับ
มีศูนย์ช่วยเหลืออยู่ที่วัดเปรงราชบำรุงนะครับในพื้นที่ตะมนต์เปรงเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมครับ
ที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับอยู่ใกล้จุดเกิดเหตุนะครับเป็นศูนย์ช่วยเหลือแล้วก็สำรวจชาวบ้าน
ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุท่อก๊าซระเบิดด้วยนะครับ นี่ฮะวันนี้ คนก็มากันเยอะเลยนะครับ
นายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชารองนายรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
พร้อมกับผู้บริหารของปตท วันนี้ก็ลงพื้นที่มาเพื่อเยียวยาครอบครัวผู้เสียชีวิต
รวมทั้งผู้ที่บาดเจ็บนะครับรวมถึงมอบถุงยังชีพให้กับคนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ
จากการตรวจสอบนะครับเหตุการณ์นี้ พบว่ามีผู้เสียชีวิตสามศพบาดเจ็บหกสิบหกคน
ในจำนวนนี้ยังสาหัสอยู่สี่คนนะครับ เดินทางกลับบ้านได้แล้วสามสิบเจ็ดคนนะครับ
สำหรับคนบาดเจ็บนะครับทางปตทบอกว่าพร้อมรับผิดชอบดูแลค่ารักษาพยาบาลผู้บาดเจ็บ
แล้วก็ความเสียหายทั้งหมดที่เกิดขึ้นรวมทั้งเยียวยาให้กับครอบครัวของผู้ที่เสียชีวิต
โดยปตทจะมอบให้แบบนี้ครับท่านผู้ชมครับการเยียวยาจากเหตุท่อส่งก๊าซระเบิดที่บางบ่อสมุทรปราการนะครับ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตจะได้รับเงินช่วยเหลือครอบครัวละห้าล้านบาท
ผู้ที่บาดเจ็บนะครับผู้ที่เจ็บสาหัสจะช่วยเหลือคนละห้าแสนบาท
ผู้ที่ต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลจากอาการบาดเจ็บจะให้การช่วยเหลือคนละสองแสนบาท
ส่วนผู้ที่บาดเจ็บโดยไม่ต้องเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล ทางปตทจะช่วยเหลือคนละ ห้าหมื่น บาทนะครับท่านผู้ชมครับ
เรื่องของบ้านเรือนกับทรัพย์สินที่พังเสียหายทางปตทจะไปประเมินมูลค่านะครับ
เบื้องต้นจะร่วมกับจังหวัดสมุทรปราการ แล้วก็จะจัดเตรียมที่พักชั่วคราวที่วัดเปรงราชบำรุง อาหารน้ำดื่มเครื่องใช้ที่จำเป็น
ให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกครัวเรือนที่ไม่สามารถอยู่ที่บ้านได้
นายอรรถพล ฤกษ์พิบูลย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ปตทบอกว่าที่ผ่าน
สากลอย่างเคร่งครัด มีการบำรุงรักษาและตรวจสภาพท่อส่งก๊าซเป็นประจำ ซึ่งการตรวจสอบท่อส่งก๊าซด้วยกระสวยตรวจสอบท่อครั้งล่าสุดนั้น ไม่พบสิ่งผิดปกติแต่อย่างใดนะครับ
ขอให้ประชาชนมั่นใจว่าปตทดำเนินการตามมาตรฐานความปลอดภัยอย่างรัฐกลุ่ม
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ท่อส่งก๊าซที่บางบ่อสมุทรปราการ
เร่งหาสาเหตุที่แท้จริงโดยเร็วที่สุด
เรามีมาตรฐานในการดูแล รักษาท่อเนี่ยอยู่ตลอดเวลา
จริงๆมันมีการทั้งตรวจสอบเป็นรายสัปดาห์นะครับมีทั้งเป็นรายปีแล้วก็เป็นรายห้าปี
หลายห้าปี เราใช้ตัวกระสวยเนี่ยเข้าไปในท่อแล้วก็ตรวจสอบ
รอบห้าปีเนี่ยก็คือของเส้นนี้เพิ่งทำไปเมื่อปีหกสองปีที่แล้วนะครับก็
แล้วก็จริงๆแล้วรอบรายสัปดาห์เนี่ยเรามาวัด เรียกว่าไฟฟ้าสถิตนะครับของท่อ
เพื่อจะตรวจสอบสภาพท่อเนี่ยเมื่อเมื่อจริงเมื่อวันก่อนเกิดเหตุ

เพราะฉะนั้นเรื่องสาเหตุนะครับก็มีการประสานงานกับผู้เชี่ยวชาญ
หน่วยงานราชการที่จะเข้ามาตรวจสอบสาเหตุจริงๆนะครับ
มีโรงเรียนที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุแล้วก็เสียหายหนักนะฮะ
คือโรงเรียนเปรงวิสุทธาธิบดีนะครับ
นี่ครับทุกผู้ชมครับคือวันเกิดเหตุนี่หนักเลยนะฮะ
แต่ว่านักเรียนกับคุณครูปลอดภัยนะครับหนีกันทันจากการสำรวจนะครับ
พบว่ากระจกห้องเรียนที่ชั้นหนึ่งของอาคารเนี่ยแตกพังทั้งหมดนะครับ
สายไฟฟ้าในอาคารเรียนเสียหายทั้งระบบนะฮะ
เบื้องต้นทางโรงเรียนประกาศหยุดการเรียนการสอน
เป็นเวลาห้าวันตั้งแต่จันทร์ที่ยี่สิบหก
ถึงวันศุกร์ที่สามสิบตุลาคมนะครับ ค่ะ

จะสามารถกลับเข้าเรียนได้หรือไม่อย่างไร
ความคืบหน้าทางคดีวันนี้มีชาวบ้าน
ไปแจ้งความร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสพเปรง
ซึ่งต้องไปตั้งจุดโรงพักเคลื่อนที่

ซึ่งเป็นจุดเป็นศูนย์ช่วยเหลือฮะ
เพราะว่าสพเปรงเนี่ยที่อยู่ใกล้จุดเกิดเหตุ

เพราะว่าก็เป็นท้องที่เกิดเหตุพอดีเลยนะฮะ
แม้ว่าโรงพักจะพังเสียหาย
มีผู้มาแจ้งว่าอาคารหรือว่าบ้านเรือน
ได้รับความเสียหายจากเหตุท่อก๊าซระเบิด
ที่บางบ่อสมุทรปราการเนี่ยทั้งหมด
สามสิบเก้าหลังคาเรือนนะครับ

รถยนต์พังเสียหายไปเจ็ดสิบหกคัน
จักรยานยนต์เจ็ดสิบเอ็ดคัน
มีปั๊มน้ำเครื่องสูบน้ำเสียหาย

ใครที่จะแจ้งเพิ่มเติมไปได้นะครับ
เป็นจุดโรงพักเคลื่อนที่

คือรถยนต์รถจักรยานยนต์เนี่ยบางคันก็พังทั้งคัน นะบางคันที่อยู่ไกลหน่อยแต่ก็โอ้โห ละลงละลาย ใช่ค่ะ ละลาย
ตำบลเปรงอำเภอบางบ่อสมุทรปราการเนี่ย บอกว่าเมื่อวานนี้ตอนเกิดเหตุระเบิดตู้มขึ้นมาเนี่ยฮะโอ้โหไฟมันร้อนวาบไปหมด นะ ค่ะ ใช่ทั้ง เสียงดังทั้งความร้อนโอ้โหทุกอย่างเลยค่ะ
คือเราเห็นภาพแล้วก็โอ้โหต้องบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะ

ตอนนี้นะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปสำรวจพื้นที่ที่เสียหายนะฮะ
หลังเกิดเหตุหนึ่งวันเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงเที่ยงบ่ายเมื่อวานนี้

ค่ะละลายแบบอื้อหือ
ตัวถังนะพลาสตกพลาสติกตัวถังเป็นเหล็กเลยนี่ละลายหมดนี่ค่ะ

คือเขาเลี้ยงไก่ไว้ยี่สิบตัวบ้านนี้ตายหมด

นี่ฮะโอ้โหมันวูบไปเลยนะฮะ

เท่าที่ยังเหลืออยู่เนี่ยก็ต้องเก็บไว้เป็น
ต่อยอดเป็นพ่อพงแม่พันธุ์อะไรก็เลี้ยงกันต่อไปนะครับ
นายพยอมสิงโตนะครับ
แล้วก็นางชวนสิงโตเนี่ยเป็นสองสามีภรรยาบ้านที่ได้รับความเสียหายนะครับ
แล้วก็บาดเจ็บด้วยนะฮะไปทำแผลมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
โดยบอกว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย เพิ่งกลับมาจากตัดไม้มาเผาถ่าน
กำลังนอนพักผ่อนอยู่แล้วก็มีเหตุระเบิดเกิดขึ้น
ตอนนั้นภรรยาก็รีบมาปลุกบอกให้วิ่งหนีออกจากบ้าน
นายพยอมบอกว่าก็วิ่งตามคันดินไปเรื่อย
ตอนที่วิ่งไปเนี่ยมันปวดแสบปวดร้อนตามตัวไปหมด
แต่ก็ต้องฝืนวิ่งไปจนพ้นไปถึงถนนอีกสายหนึ่ง
ไปพักไอ้บ้านพักครูก็ยังร้อนอยู่ก็เลยออกไปนู่นอีก
ไปสองร้อยปีถนนสองร้อยปี โอ้ถึงถนนอีกเส้นหนึ่งเลยค่ะ

ตอนนั้นรู้ตัวว่าปวดแสบปวดร้อนหรือยังปวดแสบปวดร้อน

แล้วไปนั่งไปนั่งพักคนต้นไม้
ก็บอกให้โทรไปเรียกหลานมานะ
โทรบอกว่ามาซื้อน้ำมากินแล้วก็ซื้อยาไอ้ที่ควันมาทาก่อน

ผู้สื่อข่าวของเราได้คุยกับลูกชายของนายพยอมกับนางชวนนะครับ
บอกว่าเนี่ยฮะคือสภาพบ้านนะครับที่ได้รับผลกระทบ
ไก่เนี่ยเลี้ยงไว้ยี่สิบตัวนะครับตายไปหมดเลยนะ
จักรยานยนต์ก็ถูกไฟไหม้เสียหายนะครับ
บ้านเนี่ยตอนเกิดแรงระเบิดเนี่ยมันสั่นไปหมดนะครับ
ตอนนั้นพอบ้านสั่นไปหมดได้ยินเสียงเนี่ยออกมาดู
ก็เห็นแบบโอ้โหลูกไฟขนาดใหญ่
ก็เลยบอกแม่บอกแม่วิ่งหนีกันเถอะ
แม่ก็ไปเรียกพ่อแล้วก็พาแม่วิ่งหนี
บอกลงน้ำก่อนเลยมันร้อนเหลือเกินตอนนั้น
จะได้ไม่โดนเรื่องไอความร้อนอะไรที่พุ่งเข้ามานะครับ
แต่ว่าร่างกายที่มันอยู่ในส่วนที่เหนือน้ำเนี่ย

คือเขาเดินมานี้มันร้อนแล้วเขาก็เลยไปบ้านหลังนี้นะครับ

น้องสาวนี่ออกไปตรงนี้

ตัวคอเคอขาเขอขาสองข้างนี่พันหมดเลย

แต่ต้องอยู่ที่วัดครับ ครับพันละวัน ใช่ใช่ ใช่แต่เรามาเห็นแล้วเห็นท่อแก๊สมันระเบิดแล้วครับเนี่ย แต่คือก็พันละวันเลย เกิดอะไรขึ้น
เห็นไฟมันพุ่งสูงมาก อยู่ในน้ำเนี่ยเราก็ล่องไปด้วยแล้วก็มีพื้นหินตกครับยิบยับยิบยับยิบยับ
เนี่ยแบบหลังเนี่ยหลังคาเนี่ยครับที่เป็นเม็ดเม็ดเนี่ย คือบ้านหลังเนี้ยเขาบอกว่าถามว่าเนี่ย
ดูจากสภาพบ้านอยู่ได้ไหมมันก็อยู่ได้นั่นแหละแต่ขอไปอยู่ศูนย์ช่วยเหลือชั่วคราวก่อนดีกว่า
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขามาตรวจสอบเรื่องโครงสร้างความแข็งแรงก่อนตอนนี้ไม่กล้าอยู่เหมือนกัน
ค่ะก็ดีนะคะเพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะตอนเกิดเหตุเขาบอกมันสั่นไปหมดเลย
ใช่ค่ะใช่ ทีมข่าวของเรานะคะก็ดูความคืบหน้าการลงทะเบียนรับการช่วยเหลือเยียวยาค่ะ
ไปพบกับนางสาวสุจินอยู่สบาย ถือกระสอบใส่สัมภาระมาถุงหนึ่ง
แล้วก็เนื้อตัวเนี่ยค่ะก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ
เพราะว่าถูกความร้อนนะคะตอนที่ท่อส่งก๊าซระเบิดหูสองข้างนะคุณภาคภูมิ
ทำไมฮะ คือผู้พองทั้งสองข้างเลยนะความร้อนมันแบบมันมาวูบเนี่ย
หูพองนี่ค่ะปิดหูไว้อย่างเงี้ย ทีมข่าวก็เลยไปคุยด้วยนะคะ ครับ
นางสาวสุจินบอกว่าเธอก็เป็นคนงานก่อสร้างอยู่แคมป์ใกล้กับที่เกิดเหตุนะคะ
แล้วก็เป็นเพื่อนของนางสมศรีจันแถมอายุสี่สิบเอ็ดที่เสียชีวิตในขณะเกิดเหตุด้วยนะคะ
ครับเธอก็เลยเล่าให้ฟังคือเล่าไปน้ำตาไหลไปเลยเธอบอกว่าเธอกับนางสมศรีเนี่ย
เป็นคนจังหวัดเดียวกันเป็นคนจังหวัดสะแก้วนะคะก็มาทำงานรับเหมาทำถนน
ช่วงเที่ยงเมื่อวานตัวเธอกับนางสมศรีผู้เสียชีวิตแล้วก็คนงานก่อสร้างคนอื่น
ก็นั่งพักกันค่ะอยู่ที่ด้านหน้าห้องพักภายในแคมป์คนงานก่อสร้าง
แล้วมันก็อยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุมากแคมป์อยู่ใกล้มากจริงจริงนี่ค่ะ
คือแค่นี้เองอะใกล้แค่นี้เอง ครับ ถูกแล้วพอมันระเบิดเนี่ยนะ
นางสาวซูจินบอกว่าโอ้โหเสียงดังมากนะคะ
แล้วเห็นว่าไฟเนี่ยพวยพุ่งขึ้นมาสู่ท้องฟ้า
สูงกว่าเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงเสาส่งไฟฟ้าแรงสูงเนี่ยสูงสี่สิบห้าเมตรนะคะ
ครับไฟเนี่ยสูงกว่านั้นอีกค่ะแรงระเบิดทำให้ก้อนหินกระเด็นมา
โดนท้ายทอยของนางสมศรี นางสมศรีเนี่ยนั่งหันหลังให้กับจุดเกิดเหตุ ครับ
ก็เลยโดนหินกระเด็นมาเข้าไทยทอยเต็มเต็มล้มลงบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ไปเอ่อเสียชีวิตที่โรงพยาบาล โอ้โห
หนูวิ่ง หนูล้มน้องหนูดึงมือหนู พอน้องหนูล้มหนูดึงมือน้อง
นั่นน้องอ้วน หนูอยากเหตุการณ์ ตอนนั้นขึ้นขึ้นถนนมันสูง
ต่างคนต่างเอาชีวิตรอด
เห็นแฟนเขาบอกว่า ไหนดำไปไหน
เขาดำอยู่ข้างหลังเขาเขามองมาเห็นแฟนเขา
วนวนไปตรงนู้นก็ร่นวิ่งไปวิ่งมา
แล้วเพลิงไฟมันมาด้วยตรงนี้ก็ไหม้
ก็ประสานญาติของผู้เสียชีวิตที่จังหวัดสะแก้ว
รับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะคะ